คุณผู้ชมครับเรื่องของโครงการเราไม่ทิ้งกัน
เงินเยียวยา ห้าพัน บาทยังคงมีปัญหาอยู่
ตรงที่ประชาชนได้รับข้อความให้ทบทวนสิทธิ์

อาจจะไม่มีผู้พิทักษิตลงไปหาท่าน
หรือว่ารอแล้วรอเล่าก็ยังไม่ได้คำตอบสักทีนะฮะ
แล้วก็มีการเดินทางไปที่หน้ากระทรวงการคลัง

เมื่อเช้าก็มีประชาชนเดินทางไปที่หน้ากระทรวงการคลัง
และทางกระทรวงก็เลยจัดโต๊ะเลย
จัดโต๊ะตั้งรับนะครับ
เพื่อที่จะรับเรื่องร้องเรียนอยู่หน้ากระทรวงการคลัง

ที่ประชาชนบางส่วนไม่พอใจ ของวันนี้เมื่อเช้านี้เองนะฮะนี่ปีนรั้วกระทรวงนะครับเป็นช่วงชุลมุนที่หน้ากระทรวงการคลังนะครับหลังจากเนี่ยพี่โชเฟอร์แท็กซี่รายนี้นี่ของวันนี้เลยนะคะ
พยายามจะปีนรั้วกระทรวงเข้าไปในกระทรวงการคลัง
เพราะจริงแล้วกระทรวงปิดประตูแทบทุกประตู

เราจะเห็นมีทั้งประตูข้างประตูด้านหน้าประตูด้านหลัง
นี่ปิดหมดแล้วนะฮะเหลือประตูสี่ประตูเดียว

แล้วก็มีรอปภมีพนักงานรักษาความปลอดภัย
ดูแลอย่างเข้มข้นประตูนั้นนะฮะ
แต่ปรากฏว่าจากการที่ประชาชนเดินทางไปที่กระทรวงการคลัง

ก็มีการตั้งโต๊ะนะฮะเปิดรับเรื่องร้องทุกข์ผู้ที่ไม่ได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์กันไปแล้วเพราะว่าเนี่ยมีคนมาต่อเนื่องเหลือเกิน สามสี่ วันนี้มีทั้งที่มาซดยาฆ่าตัวตายมานอนปิดหน้ากระทรวงการคลังเมื่อวาน

วันนี้ทำให้เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง
นำโต๊ะนำเก้าอี้มาตั้งเตรียมพร้อม
ให้คำปรึกษากับประชาชนที่มีปัญหา

มีเจลล้างมือมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า

ก็คือการมายื่นเรื่องของประชาชน
ประชาชนแต่ละท่านนะก็ปริ้นต์เอกสารหลักฐานมา
บอกว่าผมได้รับคำตอบมาจากทางเว็บ

แต่ปรากฏว่าผมส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว
ผู้พิทักษิตไม่เห็นลงพื้นที่หาผมสักที
บางคนบอกขอให้ทบทวนสิทธิ์
แล้วก็ กดเข้าไปในปุ่มทบทวนสิทธิ์แล้ว
ก็ไม่เห็นมีอะไรมีความเคลื่อนไหวใดทั้งสิ้น
บางคนบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยเนี่ย
เห็นคนที่รู้จักได้เงินเยียวยาไปแล้ว
แต่ฉันหรือผมยังไม่เห็นได้เงินเยียวยาเลยนะครับ
ซึ่งการตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องทุกข์
จากประชาชนที่หน้ากระทรวงการคลังนะครับ
ก็ตั้งตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็พอถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
เชื่อไหมครับว่ามีคนมารับบัตรคิวแล้วประมาณถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
คุณอริยาเชื่อไหมว่าวันนี้จะมีคนไปทั้งวัน
จริงค่ะเพราะว่าคนที่เขาไปก่อนหน้านี้

อยากฟังจากปากคนเอาง่ายคุณผู้ชม
แล้วพอไม่มีเจ้าหน้าที่ออกมาให้คำชี้แจง

พยายามจะทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้ว

โทรศัพท์มาหาแล้วโทรแต่ก็ไม่มีคนรับสาย
ก็เลยทำให้หลายๆคนต้องบุกมาถึงที่หน้ากระทรวงการคลังเลยนะคะ